กับพักที่มาจากการทำรัฐพาหารของพักเก้าไกล
แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงอันแรงกล้า
ที่จะเดินตามและยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอย่างหนักแน่น

และผลประโยชน์ของนักการเมืองเป็นหลัก
ไม่ได้ยึดติดกติกาเป็นที่ตั้ง
ไม่เช่นนั้นเราคงไม่เห็นคนที่ชนะ

ดังนั้นการเลือกตั้งที่จะมาถึงในปีนี้

แบบสมบูรณ์ได้มากน้อยแค่ไหน

ขั้วหนึ่งเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย

แม้ว่าการเลือกตั้งจะยังไม่เกิดขึ้น
แต่ก็มีการวิเคราะห์และประเมินกันแล้วว่า
รัฐบาลน่าจะมีหน้าตาอย่างไร

แน่นอนว่านักการเมืองและพักการเมืองทั้งหลาย

รอดูจำนวนสอสอว่าจะได้มาอยู่ในกำมือเท่าไหร่
แต่กับพักเก้าไกลกลับไม่เป็นเช่นนั้น
ถึงก็เปิดหน้าไพ่เล่นแบบไม่แคร์ใคร
ประกาศกล้าวไม่ร่วมงานกับพรรคที่สืบโยงมาจากการทำรัฐประหาร

ว่าพรรคการเมืองที่เรามีความเชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองที่มาจากการสืบทอดอำนาจ
เป็นพรรคการเมืองของทหารนะครับที่แปลงกายตัวเองมาลงเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็ประกอบไปด้วยนะครับ บุคคลนะครับที่มีส่วนสำคัญ ในการรัฐประหาร
ทำให้ระบอบรัฐประหารนะครับมันสามารถเดินต่อมาได้เนี่ย
เรานึกไม่ออกว่าเราจะร่วมมือกับพรรคการเมืองเหล่านี้ได้ยังไง
เพราะว่าถ้าเกิดเราร่วมมือกับพรรคการเมืองเหล่านี้
คำถามก็คือเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ยังไง
เราจะเลิกมรดกของการรัฐประหารได้ยังไง

มันเป็นจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล
ของพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ในอดีต
ถ้าเราไปร่วมมือ กับพรรคการเมืองแบบนี้
กับคนอย่างพลเอกประยุทธ์กับคนอย่างพลเอกประวิตร
ผมคิดว่าเราเราเหมือนเราเราขายวิญญาณให้กับซาตาน
การประกาศเช่นนี้เปรียบเสมือนดาบสองคม
แม้จะมีโอกาสฟาดฟันศัตรูได้มาก
แต่โอกาสถูกคมดาบตัวเองก็มีไม่น้อย
เรียกว่าไม่เปิดทางถอยให้กับตัวเอง
จากการทำรัฐประหารแตกหนอกขยายสาขา

จันโอชาอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้

แล้วพักเก้าไกลจะอยู่ตรงไหนของเกมนี้
ยกเว้นเสียแต่พักเก้าไกลชนะเลือกตั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน